เขตเทศบาลเมืองมาพตาพุธจังหวัดระยอง

ว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนกันมา
ว่าช่วงนี้ลมแรงด้วย
พอไฟไหม้ทีมก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ดังนั้นต้องระมัดระวังป้องกัน
ให้เกิดเหตุอัคคีภัยไว้ก่อนเลยนะครับ

ภายในชุมชนเขตเทศบาลเมืองนะครับ

กัดเพลิงประมาณสามสิบนาทีครับ

แล้วก็มีรถกระบะที่จอดไว้ในบ้าน
หลังหนึ่งถูกเผาเสียหายไปทั้งคันนะครับ

ชาวบ้านบอกก็ตอนนั้นกำลังพักผ่อนกันอยู่ในบ้านนะครับ
พอเห็นควันเห็นเพลิงพวยพุ่งออกมา
ทุกคนเก็บข้าวของหนีไฟกันอย่างจ้าละวัน

ขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีคนอยู่บ้านด้วย

บอกหนึ่งเรื่องของการไม่มีคนอยู่บ้าน
แต่ก่อนออกจากบ้านต้องระมัดระวังเรื่องของ
ปลั๊กเรื่องของฟืนไฟต่างในบ้านด้วย

เรื่องของอากาศหนาวอากาศแห้งลมแรง
ก็ทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอีกครั้ง
ค่าเสียหายทั้งหมดประมาณสามล้านบาทนะครับ